จริงแล้วถ้ามิ้นมีเวลานั่นคือสถานที่ที่มิ้นชอบไปมาก

พวกกันดงกันด้ำโมดงโมเดลอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีผู้เสียหายเขาร้องผ่านสื่อมาบอก
ถูกมาเฟียสะพานเหล็กข่มขู่ค่ะ
เป็นสองฝาแฝดโดนข่มขู่โดนคุกคามแล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วย
ฝาแฝดคู่นี้ชื่อแม็กซ์กับไมค์ค่ะ
นี่คือคลิปที่ผู้เสียหายเนี่ยเขาอ้างบอกว่ากำลังถูก
ฝาแฝดที่เป็นมาเฟียสะพานเหล็กเนี่ยคุกคาม
พนักงานร้านพนักงานร้านขายของเล่นชื่อร้านอาตงนะคะ
เขาบอกมีจังหวะหนึ่งเนี่ยในแม็กซ์เนี่ยเอามือกระชากผมของในตี้

หลังที่ได้ยินในตี้พูดว่าของสกปรกหมดแล้ว
ก่อนที่ในไม้จะเดินมาแล้วก็พูดบอกอย่ามาเก่งที่นี่

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ยี่สิบเจ็ดมิถุ

บ่ายสองโมงสิบเก้านาที
นี่ แม็กซ์
ส่วนหลายคนอาจจะงงเอ้ากายใคร
กายนี่เป็นลูกน้องของไม้แล้วก็แม็กซ์ค่ะ

กายก็นั่งคุมเชิงอยู่ตรงนั้นแหละกายเป็นลูกน้อง
นี่ โอ้โหด่ากันเลยทีเดียว
เขาบอกเก่งเหลือเกิน เก่งขึ้นเสียงกับผู้หญิง
แล้วก็หญิงสูงอายุที่เคาน์เตอร์แถมยังไปไล่ลูกค้าเขาอีก
พอช่วงเลิกงานเกือบหกโมงเนี่ยไม้ก็มาดักอยู่หน้าร้านด้วย
บอกพรุ่งนี้ไม่ต้องเปิดนะร้านถ้าบอกไม่ฟังเดี๋ยวโดนแน่

เราไม่งั้นอะไม่ไม่งั้นไม่ได้นะ แล้วมึงไงว่าผมสองคนรอทวงตังค์งั้นนะจบมันจะได้ได้เขาลงไม่ได้ไม่ต้องลง พรุ่งนี้ไม่ต้องมาเปิดร้านนะครับ ถ้าพรุ่งนี้เรื่องยังไม่จบ
ใครมาเปิดร้านมีปัญหานะครับพี่บอกแล้วนะ หรือว่าพี่พูดแล้วนะ
ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ ไม่ต้องคุย

ตามนี้เคลียร์เรื่องจบค่อยมาเปิดนะครับพี่ชายฝากบอกพี่ตรงฝากบอกตรงด้วยนะ
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ผู้เสียหายเขาเอามาร้องผ่านสื่อนะคะ
เนี่ยเขาบอกเนี่ยเห็นไหมเรื่องยังไม่จบไม่ต้องมาเปิดร้าน

กายนี่เป็นลูกน้องแม็กกับไม้เขาบอกเป็นฝาแฝดกันที่มาข่มขู่ที่ว่าเป็นมาเฟียสะพานเหล็ก
ไหนจะมีภาพลูกน้องของแม็กซ์และไม้ทยอยเอาโต๊ะมาขวางหน้าประตูบานเลื่อนของร้านอาตง

ซึ่งก็มีภาพวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี หกหก ค่ะ

อันนี้ยี่สิบเจ็ดเนาะที่ไม้มาดักรอบอกไม่ต้องเปิดหน้าร้านนะพรุ่งนี้

ไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยแล้วตอนนี้คือตามนี้เคลียร์
นี่เอาโต๊ะมาวางขวางไว้เลยก็คือกะว่าไม่ให้เปิดว่างั้น
นี่ภาพจากวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ เป็นกล้องวงจรปิดหน้าร้านนี่แหละ
โต๊ะมาขวางโอ้โห นึกว่าเข็นมาแค่สองตัว
เครื่องเก้าอี้ใส่ด้วย
ขอดูให้จบหน่อยซิยังไม่ไปวันที่สี่แล้วกันเอาวันที่สามสิบนี้ให้จบก่อน

คือเรื่องนี้ถ้าฟังจากเจ้าของร้านที่ถูกกระทำนะ
ที่เขาเอาคลิปมาเปิดเผยเนี่ยชื่ออาตง

เขาก็ขายพวกเกมใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวดูคลิปไปเรื่อยนะฮะ
ยังไม่ต้องไปภาพอื่นนะมีกี่คลิปก็เอามาดูกันนะฮะ
ตงเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ตัวสองคู่แฝดเนี่ยชื่ออะไรนะ

เคยมาซื้อของร้านเขาแม็กซ์กับไม้เนี่ย
แม็กกับไมค์ก็เช่าก็เช่าร้านอยู่ที่นี่นี่แหละ
เขาเรียกอะไรนะเมก้าสะพานเหล็กสะพานเหล็ก

แล้วก็มาซื้อของจากร้านของอาตง

แล้วอยู่ดีเนี่ยก็พากาย
ที่เป็นลูกจ้างในร้านของแม็กกับไมค์เนี่ย
มาฝากบอกให้ทำงานร้านอาตงดีกว่า
เพราะว่ากายเหมือนกับเขารู้ว่าร้านของอาตงเนี่ย
จะให้ค่าจ้างเยอะกว่าร้านของแมกกะไมค์
แล้วแม็กกับไมค์เขาบอกว่าอาตงเขาก็อ่า
ตัวของกายเนี่ยเขาก็มีปัญหาทางด้าน
ต้องดูแลครอบครัวอยากจะได้เงินเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้
แล้วไปมาเนี่ยเหมือนกับพอมาทำงานแล้วก็ทำงานไม่ได้
พอทำงานไม่ได้อาตงก็เลยต้องให้ออก
พอให้ออกเสร็จปุ๊บกายก็เลยไปบอกแม็กซ์กับไมค์
แต่เห็นอาตงก็บอกเหมือนกันว่านอกจากทำงานไม่ได้แล้วเนี่ย
ขาดงานมาสายสูบบุหรี่ในร้านด้วยนะ

แต่ว่าพอไปบอกแม็กซ์กับไม้เจ้านายเก่า
กับไมค์ก็เลยมาขู่เลยบอก

ตรงเขาก็ไม่อยากมีเรื่องไงเพราะว่าเขาถูกรังความ

รับผิดชอบก็คือให้จ่ายเงินเดือนให้กับกาย

จนถึงเดือนที่แปดนะฮะ
เดือนที่แปดก็ขอผลัดผ่อนหน่อย

จ่ายไม่ตรงเวลาทีนี้แม็กไม้กับแม็กนี่ก็แบบขึ้นเลยขึ้นเลย

เนี่ยมาขู่บอกพรุ่งนี้ไม่ต้องเปิดร้าน

แล้วมีแบบไปดึงผงดึงผมลูกจ้างเขา
คือผู้หญิงที่ถูกดึงผมที่ชื่อตี้นั่นเป็นผู้หญิงนะคะ
ที่ถูกจิกหัวที่ถูกแม็กซจิกหัว

บอกไม่กลัวใครตำรวจก็ไม่กลัว
ว้า ว เนี่ย เหมือนกับเป็นขาใหญ่
เป็นเจ้าถิ่นเป็นมาเฟียอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
คือคือเรื่องทั้งหมดเป็นอย่างนี้เขาก็เลยบอกทนไม่ไหวแล้ว
เขาก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เพราะเขาบอกเขาไปแจ้งตำรวจท้องที่แล้ว

คู่แฝดนี่ยังเตะเก้าอี้โชว์ตำรวจด้วยซ้ำ

เลยต้องมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
คือจริงแล้วไอ้เรียกตำรวจไอ้แจ้งตำรวจนี่

คือก่อนหน้านี้สี่กรกฎาคมเนี่ยแม็กซ์มาดักรอที่ทางลงบันไดเลื่อน

คลิปพอเพจดังอะไรต่างเขาเอาคลิปเอาอะไรพวกนี้
เขาโพสต์เรื่องราวไปก่อนใช่ไหมเจ้าของร้านอาตงอะ ค่ะ
กับแม็กซ์เนี่ยพี่น้องเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์
บอกใครที่จะมาว่าเขามาอะไรเขาเนี่ยระวังให้ดีนะ
เขาแคปไว้หมดแล้วนะขอขอคำขอโทษเป็นเงินสด
แล้ว กล้องน่ะ มันมีนะกล้องวงจรปิดเนี่ยมันมีเป็นหลักฐานนะ
ตรงก็เลยบอกก็ดีเลยนี่กล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานนี่เห็นเลย
นี่ไงคะลองดูสักหลักฐานหนึ่งดีกว่า
เหมือนเมื่อกี้ที่ไปขู่เขาให้ปิดห้ามเปิดร้านอะไรอะใช่ไหม
อันที่ว่าไปดักต่อยกันตรงบันไดเลื่อนเนี่ยขอดูหน่อยซิ

คือจริงแล้วต้องบอกว่าแม็กซ์กับไม้นี่
ใครที่สนิทกับร้านอาตงเนี่ยรู้สึกว่าจะมียูทูบเบอร์ที่ร้านสนิทด้วยเนี่ย
ยังโดนแม็กกับไม้ไปข่มขู่คุกคามเลย

ใช่บอกอ๋อสนิทกับตี้เหรอขอกระทืบฝากได้ป่ะ
นี่ตี้คือคือน้องเด็กที่ร้าน

เขาเลยบอกเขาจะอยู่ยังไง ก็นั่นน่ะสิคะ
สิงหาคมทางร้านอาตงใช้บริการเอกชนสีส้มส่งของที่ร้าน
ก็เจอคนของแม่กลับมาอีกมาเหยียบสินค้ามาเตะสินค้าเขาไม่ยอมให้เอาไปส่ง
โอ้โหดูสิ นี่ นี่ โอ้โหมีภาพประกาศศักดาไว้ชัดเจน
นี่เห็นไหม อย่างที่บอกว่าที่พี่อุ๋ยเล่าว่าไปแจ้งความที่สอนอพระราชวังแล้ว
ก็มีการเรียกเจรจากลายเกลี่ยแต่ว่าแม็กซ์กับไม้ไม่มา
แล้วก็ยังคงข่มขู่คุกคามอยู่อย่างต่อเนื่อง
ตี้คนที่โดนจิกหัวน่ะครับ
เป็นหุ้นส่วนร้านอาตงบอกว่าอ้วนกับกายอะอ้วนหรือกายอะ
พี่อุ๋ยเล่าว่าอยากทำงานได้เงินเยอะใช่ไหมมีภาระที่บ้านต้องดูแล

ที่ให้ออกเนี่ยพฤติกรรมขาดงานมาสายสูบบุหรี่เยอะเลย
เมื่อวานช่วงสามทุ่มตี้บอกบ้านเธอถูกกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาปลาขวดหน้าบ้าน
เธอบอกเธอเชื่อว่ากลุ่มของแม็กกับไม้แน่
ส่วนไอ้เหตุการณ์นี่อันนี้อันนี้เมื่อวานเลยสดร้อนเลย
หลังจากที่เป็นข่าวแบบเป็นเริ่มเป็นข่าวดังแล้ว อืม ใช่ค่ะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เธอโดนหยุมหัวที่บอกว่าเหมือนเธอไปพูดท้าทายเขาก่อนว่า

เธอบอกว่าก็แม็กกับไม้มาทำลายข้าวของที่ร้านเธอก็เลยพูดว่า
มันสกปรกของมันสกปรกหมดแล้วเนี่ยอืม
แต่แม็กคิดว่าเธอไปด่าแม็กซ์ว่าสกปรกเธอก็เลยโดนจิกหัวเลย
มีทำร้ายร่างกายมีข่มขู่ทำลายข้าวของแล้วก็ข่มขู่อีก
ค่ะประมาณหนูแจ้งประมาณห้าเคสได้สี่ห้าเคส
ทางด้านของอาตงเจ้าของร้านนะคะ

เขาก็บอกว่าอย่างที่พี่อุ๋ยบอกว่าเขาก็ตกลงจ่ายค่าชดเชยไปให้จริง

งั้นจะมาก่อกวนเขามาทำร้ายเด็กในร้านเขา
คือพอเห็นว่ากายถูกเชิญออกนี่ก็มาข่มขู่กันจังบังคับให้จ่ายเงินขูดรีดกันจัง
ซึ่งตัวของอาตงไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ตี้ที่เป็นหุ้นส่วนฟัง

เนี่ยเขาก็จะขู่ว่าจะขึ้นมาทำร้ายร้านจะขู่จะมาทำร้ายน้องผู้หญิง
ถ้าพวกมึงสองคนมีเท่าไหร่มึงโปะให้น้องไปก่อน

แต่ว่าทางฝั่งนู้นก็ไม่โอเคที่ผมมาเลื่อนน้องสิบวัน

ใช่พอพอทางฝั่งนู้นเนี่ยไม่โอเคก็เริ่มที่จะ
ข่มขู่ว่าให้เด็กที่ร้านออกไปสามคนแล้วเอากายกลับมาทำงาน
ซึ่งผมก็ไม่ตกลงแล้วเพราะว่าตอนนั้นมันสุดเกินที่ผมจะรับไหว
เพราะว่าน้องถูกทำร้ายร่างกาย
คุณผู้ชมบอกว่านี่ถ้าเรื่องที่อาตงกับตี้เล่ามาจริงแบบนี้

นายบัญชาปานิวัฒน์หรือปาชูประธานชมรมช่วยเหลือคนยากไร้
เขาขอเป็นคนกลางมาช่วยเคลียร์ปัญหานะคะ
เพราะเขาบอกว่าเขารู้จักทั้งสองฝ่ายเลย
แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ฟังแล้วก็ไม่พอใจด้วย
กับไม้เราก็ไปคุยมา

กับไม้ยืนยันบอกผมไม่ได้ข่มขู่
ฝ่ายตรงข้ามมาแหละอาตงอะแหละ
ส่งคนมาข่มขู่ที่ร้านเขาสารพัด

อะแต่เรื่องทำร้ายผู้หญิงที่เห็นในคลิปวีดีโอกล้องวงจรปิดอะ
เพราะว่าผมถูกด่าก่อนผมก็เลยไปด่าคืน
แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรผมก็แค่จิกหัวเขาอะ
ตามภาพที่เห็นในกล้องวงจรปิดอะนี่นี่อะจังหวะนี้ นี่อะดูนะเนี่ยผมแค่จิกหัวเขาเฉยๆแต่ไม่ทำอะไรรุนแรง หัดพูดเรื่องจริงบ้างว่าจ้างมากี่คน
มาหาเรื่องเมื่อไหร่อะไรยังไงเสียเงินเท่าไหร่ในการจ้างแล้วมีใครมาออกตัวบ้างมีกี่มีใครบ้างที่โทรมาวุ่นวายทั้งหมดพูดให้หมดเลยถ้าพูดได้หมดค่อยมาคุยกันนะครับแต่ผมยังย้ำเสมอ
ผมไม่ได้มาเฟียถ้าผมมาเฟียจริงผมจะมาขายของทำไม
และผมบอกเลยว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นใครจะคิดยังไงคิดไปครับ
แต่ผมบอกได้เลยว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่มีเรื่องจริงสักอย่าง
ถ้า กันผมตอแหลไม่เป็น
อ้าวเขาก็ยืนยันว่าอ๋อหนังคนละม้วนเลย
ฝั่งคุณนั่นแหละส่งคนมาข่มขู่ที่ร้านก่อน
ที่พูดมาเนี่ยไม่มีอะไรจริงสักอย่าง

แล้วตำรวจมาที่ร้านเนี่ย
กล่องอะไรนั่นเหรอเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ
เวลาควายมันไปกินน้ำมันต้องเดินไปหาที่บ่อผมไม่จำเป็นเพราะผม
ควายถ้าอยากเคลียร์ผมเป็นคนมาเพราะเมื่อวานก็นักเลง
วันนั้นก็ตำรวจผมก็เชิญกลับไปสามสี่คน

ก่อนหน้าพี่ก็รอพี่พี่น่าจะยังไม่เห็นนะ

คนนึงมาก่อนพี่อีกนี่มาวันอังคาร
นี่พี่คนนี้มาเขาก็คุยผมก็คุยแบบ
ผมคุยกับพี่อย่างนี้แหละคุยปุ๊บผมก็บอกว่าพี่กราบ
เพราะว่าพี่กับเรากับฝั่งพี่ก็ไม่อะไร
เพราะว่าผมบอกแล้วว่าข้อเสนอผมผมเสนอไปแล้ว

บอกว่าไม่รับข้อเสนอก็ไม่มีอะไรต้องคุยกัน
ไม่มีอะไรต้องเคลียร์กันถ้าคุณอยากเคลียร์คุณเข้ามาหาเรา
เพราะเราก็ทำมา เออพี่จะลงไป พี่จะลงไปเปล่า แป๊บนึงพี่เพิ่งพี่จะลงไปเปล่า เออลูกพี่พี่คือใคร เรียกมาตรวจทำไม ตอบดิเฮ้ย อ่าแล้วผมผมถามหน่อยที่พี่เข้าเวรอยู่หรือเปล่า เข้าเวรอยู่เหรอพี่อ๋อแล้วนี่ตั้งใจมาเรื่องอะไรพี่นอกจาก ลูกพี่ชื่ออะไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่เข้าเวรนะครับ
เป็นความวุ่นวายที่มีตำรวจทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ

คืออาตงเขาเลยบอกเขาแจ้งตำรวจตลอด
แต่มันเนี่ยมันก็ถูกตลอด

กาย ไปดูกายหน่อย

จุดทูบสาบาน

จุดทูปสาบานบอกว่าทุกอย่างที่พูดจะเป็นความจริงทั้งหมด
ถ้าไม่จริงขอให้มีอันเป็นไป

ปีที่แล้วผมทำงานอยู่ที่ร้านของตี้จริง

ผมก็เลยปรึกษาอาตงอาตงก็เข้าข้างตี้

สูบจริงแต่สูบหลังเวลางาน
ส่วนที่บอกว่าขาดงานหลายวัน

ผมมีหลักฐานยืนยันนะว่าผมติดโควิด

ผมก็ยอมรับว่าผมไปปรึกษาแม็กซ์กับไม้จริง
ทั้งสองก็เลยช่วยคุยกันว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่แฟร์
แล้วก็เลยเกิดการตกลงเรื่องเงินชดเชยเกิดขึ้น เพราะว่าที่พี่เอาผมออกมาไม่ยุติธรรมแล้วเจ้าตัวเอง
เขาก็เป็นคนบอกเองว่าถ้าเขาไม่เอาผมออกเหมือนเขาเอาหนึ่งคนไปแลกกับห้าคนในร้านผมก็งงตรงที่ว่าโอ้โห
มันพักพวกกันขนาดนั้นเลยเหรอเขาบอกว่าเดี๋ยวกูหางานใหม่ให้มันทำเพราะกูไม่อยากให้มันอยู่กับไอ้ตี้เดี๋ยวมันอยู่ด้วยกันแล้วมันทะเลาะกัน
ที่ผมกับคนชื่อตี้ยังไม่ได้เคลียร์อะไรกันเลย
คือผมก็เลยงงว่าอ้าวแล้วอยู่ดีโยกผมไปอย่างอื่น
แล้วพี่แม็กเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าจะให้น้องมาทำงานอย่างอื่นอะ
ก็ให้น้องมันโอเคด้วยนะเพราะว่ามันทำงานตรงนี้มันไม่ได้เสียหายอะไร

ผมก็ทำงานของผมอยู่ปกติแต่อยู่ดีเอาเด้งผมไปทำงานอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นี่คือทาง นี้เขาก็บอกว่าโอ้โหนี่แล้วไม่ผ่านโปรนี่เขาต้องมาใช้เงินให้ปีหนึ่งเลยเหรอ เนี่ยคุณกันจอมพลังนะล่าสุดเนี่ยเอาทีมงานไปคุยกับทั้งสองฝ่ายนะฮะต้องเข้ามาเคลียร์ให้นะครับ อ่าโดยทราบว่าตอนนี้ตำรวจกำลังออกหมายเรียก ฝั่งคู่กรณีแล้ว ค่ะ อืม
เองก็ออกมารับปากว่าจะไม่ไปก่อกวนตี้อีกเดี๋ยวจะต่างคนต่างอยู่
เขาอะนะที่บอกว่าฝากกระทืบได้เปล่าเดินอยู่ระวังโดนแทงนะอันนั้นน่ะนะคะ
ต้องให้กันนะต้องให้กันจอมพลังไปเคลียร์ให้นะฮะ
ส่วนสถานที่นะฮะคือเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ ออกประกาศวันนี้นะครับใช่ ค่ะ
ถึงผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ใช้บริการทุกท่านนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
บริเวณชั้นหกของศูนย์การค้านะครับโดยบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับขออภัยอย่างสูงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ทำให้เกิดความตนกต่อผู้มาใช้บริการจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นศูนย์การค้า มิได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์นี้
และได้ดำเนินการผลักดันบุคคลที่ก่อให้เกิดความไม่สงบออกจากพื้นที่ในศูนย์การค้าแล้ว
รวมทั้งประสานตำรวจสนพระชวังแล้วก็รปภของอาคารนะฮะให้คอยรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดแล้วนะครับ
เพราะเขาไปอ้างว่าเป็น เจ้าของเจ้าของเป็นอะไรพวกนี้ด้วยซึ่งเขายืนยันว่าไม่ใช่เลยนะฮะ ค่ะ